เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณกันหน่อยทีนี้
ที่นี่เขาบอกว่าเขายังคงสืบสารประเพณีโบราณแบบนี้อยู่
ส่วนจะเป็นพิธีกรรมประเพณีอะไรไปดูค่ะ
คุณค่ะถ้าให้ดูภาพรวมไม่มีใครทายถูกหรอกว่านี่คือพิธีอะไร

และจะเล่าสู่กันฟังว่านี่

แต่เราอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นพิธีโกนจุกแบบนี้เท่าไหร่

หมู่บ้านแสนสุกตำบลยวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์

การที่เด็กต้องไว้จุกในช่วงที่เกิดมา

คือถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กที่เลี้ยงยาก
ร้องไห้ไม่หยุดไม่สบายบ่อยเนี่ย

ต้องไว้จุกตามที่ครูหมอพื้นบ้านบอกไว้

จะต้องตัดจุกหรือโกนจุกออกในช่วงอายุประมาณ

ซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นพิธีโกนจุกแบบนี้

แต่พิธีนี้ค่ะเขาบอกว่าจะต้องจัดใหญ่กว่างานบวชอีกนะ
คุณจะต้องจัดต่อเนื่องเลยสามคืนสี่วัน

แล้ววันแรกจะมีการแห่เด็กที่ไว้จุกอะค่ะ
หรือเขาจะเรียกเด็กที่ไว้จุกว่ากุมารนะคะ
แห่เด็กเข้าโรงพิธีเรียกขวัญจองใด
พิธีบูชาพระอาทิตย์บูชาเจ้ากรุงพาลี
ยกทงชัยสวดสมโพธิกุมารา
พร้อมกับมีวงมโหรีปีพาดร้องรำทำเพลงกันตรึม

คืออันนี้เขาบอกว่ามันเป็นภาษาพื้นบ้านของชาวไทย
ที่เขาประกอบพิธีกรรมกัน
เขาก็จะต้องใช้ภาษาพื้นบ้านของเขา

หรือถ้าไม่ได้โกนผมกลางน้ำ

จำลองอย่างเช่นนำน้ำใส่ลงไปในโอ่ง
แล้ววางเอาไว้ทั้งสี่ทิศของลานพิธีให้เปรียบเสมือนเป็นแหล่งน้ำค่ะ
จากนั้นก็จะนำแห่กุมารเข้าลานพิธีโดยมีมโหรีบันเลงเพลงแห่เข้าพิธี
เหมือนกันตึมเลยเนอะเพลงแห่เข้าพิธี
คล้ายนะคะจากนั้นพระก็จะทำการสวดแล้วทำพิธีตัดผมอาบน้ำให้กุมารนะคะ
แล้วกุมารเนี่ยก็จะนำน้องกุมารมาสวดสมโพธิตักบาทผูกแขนอันนี้ต้องเรียกขวัญด้วย
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะคุณหลังจากนั้นก็จะมีมมหรสพสมโภชตลอดทั้งงาน

ก็เป็นการแสดงบันเลงการแสดงดนตรีการแสดงความสนุกสนานรื่นเริง

มันไม่เหมือนกันตึมที่ดิฉันรู้จักเลยค่ะ
ลืมแบบดิฉันอาจจะผิดเขามีมหรสบสมโพธิกันตลอดทั้งวันทั้งงานเลยนะคะ
ก็เชื่อว่าหลังจากทำพิธีนี้แล้วเด็กเนี่ยที่ตัดจุกไปแล้วเนี่ยนะคะจะเลี้ยงง่ายขึ้น
ดื้อป่วยบ่อยเนี่ยค่ะอาการจะหายอาการจะดีขึ้นเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ
ซึ่งพิธีแบบนี้หาดูได้ยากมากจริงเพราะว่าปกติเราเคยเห็นโกนจุกแบบแบบธรรมดาแบบชาวไทยใช่ไหม
แต่อันนี้เป็นโกนจุกแบบชาวไทยเชื้อสายเขมรนานจะมีมาให้ดูกันนะ
ส่วนนี้ก็เป็นพิธีความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปพิธีจากเฟซบุ๊กหลานยายนางผ้าไหมสุรินจ้า

สี่วันสามคืน งานใหญ่ไม่ธรรมดา
กว่างานบวชนะเขาบอกนะคะ